ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องที่คุณยายท่านหนึ่งออกมาบอกว่า
ทนไม่ไหวค่ะหลานสาวของคุณยายสองคนพี่น้องอายุสิบสองปีคนหนึ่ง
แล้วก็อายุสิบหกปีคนนึงถูกตำรวจนะคะ
ร้อยตำรวจเอกในสังกัดโรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดตรัง
กระทำชำราวต่อเนื่องมาเป็นปี โอ้โห
ไปแจ้งความเอาผิดแต่ว่าผู้ก่อเหตุก็กลับถูกปล่อยตัวชั่วคราวอะค่ะ
ไม่มีการจับกลุ่มตัวคราวนี้ความเครียดก็เลยตกมาอยู่ที่คุณยาย
เพราะว่ากลัวว่าจะมีการข่มขู่ทำร้ายบังคับให้ถอนคดี
คือเรื่องของเรื่องจริงแล้วเป็นเครือญาติกันนะคะ
คุณยายเนี่ยมีลูกสองคนคนโตเนี่ยชื่อนายเอกนายเอกมีลูกสาวชื่อนางสาวแก้ว
นางสาวแก้วเนี่ยก็อยู่กินกับร้อยตำรวจเอกคนที่ก่อเหตุนี่แหละค่ะ
ซึ่งเป็นรองสารวัตรสืบสวน สังกัดโรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดตรัง
ส่วนลูกอีกคนนึงก็คือนางอ้วนนางอ้วนเป็นแม่ของเด็กสองคน
ที่ถูกกระทำชำราวนะคะชื่อน้องเอกับเด็กหญิงบีอายุสิบหกกับสิบสอง
แม่ถูกจับนะนางอ้วนถูกจับในข้อหาเสพยาบ้าเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี หกสาม
นางเสาแก้วที่เป็นเมียของร้อยตำรวจเอกก็เลยรับเด็กสองคน
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันก็เอาไปอยู่ด้วย
บอกว่าสงสารเด็กเพราะว่าแม่ติดคุกก็เป็นญาติกัน
อยู่ได้สามวันปรากฏว่าสามีคือร้อยตำรวจเอกกระทำชำราวต่อเนื่องเป็นปี

บางครั้งก็บังคับให้มีเพศสัมพันธ์ด้วยกันสามคน
เด็กทนไม่ไหวนะคะสุดท้ายวันที่แปดมกรา
ก็ขอกลับบ้านมาหายายมาเล่าให้ยายฟัง
โอ้โหยายตกใจหลานสาวโดนแบบนี้ก็ร้องนะคะ
ผ่านเฟซบุ๊คของมูลนิธิปวีนา
นางปวินาหงษกุลประธานมูลนิธิ
พอทราบเรื่องก็ประสานผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดตรังแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุค่ะ
แล้วก็พาเด็กสองคนที่เป็นผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย
และเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมสอบปากคำเด็กร่วมกับสหวิชาชีพ
ยืนยันว่าถูกขืนใจมาโดยตลอดจริงนะคะ
ส่วนนางสาวแก้ว เมียตำรวจก็ให้การเป็นประโยชน์กับตำรวจ

จนกระทั่งสิบเก้ามกราคมผู้ก่อเหตุนะคือร้อยตำรวจเอก
มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็มีการปล่อยตัวชั่วคราว

ยายบอกโอ้โหเจอแบบนี้เครียดเลยค่ะ
ทำผิดกับหลานแล้วไม่จับกลุ่มตัวแต่ปล่อยตัว
ก็กลัวสิคะว่าจะไม่ปลอดภัยกลัวจะมีการข่มขู่ให้ถอนคดีนะคะ
คุณปวีนาวันนี้ไปตามความคืบหน้าด้วยตนเองนะคะ
บอกว่าถ้าตำรวจผิดจริงก็ต้องถูกดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าการขืนใจเด็กถือเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ

ตอนนี้ส่งตัวเข้ารับการคุ้มครองที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตรัง
เพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจแล้วก็ให้การรักษาศึกษาต่อไปค่ะ